ชวีนะฮะสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับ
โอ้โหคือมันมีท่อนหนึ่งของตอนที่มีการประกาศตัวน่ะ
ว่าผมเนี่ยนะมันสายเลือดไอสไตล์

ผมพูดเดี๋ยวไม่เหมือนฟังดรเอ๊ดีกว่า
เหมือนกับโตเกียวให้ ผมเนี่ย นะครับ
ถือว่าเป็นทายาทสายตรงไอน์สไตน์คนเดียวในแผ่นดินไทยเลยครับ

ท่านเป็นวิศวกรด้านอุโมงค์มือหนึ่งของโลกครับ
จบที่เดียวกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นี่แหละครับ
คือเรื่องนี้ต้นเรื่องคือมติชนออนไลน์เนี่ยส่งอีเมลไปถามเลยนะ
ไปถึงท่านศาสตราจารย์เนี่ยก็มีการตอบอีเมลกลับมาฮะ
เป็นนักเรียนระดับปริญญาเอกของผมจริงๆและเป็นนักเรียนที่ดีมากคนหนึ่ง
อย่างไรก็ตาม ผมไม่ใช่หลานของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์
และไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดทางสายเลือด
ผมหวังให้คุณสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์โชคดีในการลงชิงตำแหน่งผู้ว่า
เราต้องขอขอบคุณนะฮะมติชนออนไลน์ด้วยนะครับ
ขณะที่ดรเอ๊ฮะดรเอ๊ก็ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นบอกว่าเขาแปลกใจนะ
แล้วตั้งข้อสังเกตว่าตั้งข้อสังเกตว่าเอ้าทำไมศาสตราจารย์เฮอร์เบิร์ตไอน์สไตน์อาจารย์ของเขาเนี่ย
ถึงได้ตอบอีเมลสื่อมวลชน ทั้งๆที่คืนก่อนที่เขาจะแสดงวิสัยทัศน์เนี่ย
เขาก็ส่งไปหาอาจารย์รักของเขาก็คือศาสตราจารย์เฮอร์เบิร์ตเนี่ย
บอกว่าจะลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากอทมนะ
แต่จนถึงขณะนี้อีเมลที่เขาส่งไปก็ยังไม่มีการตอบกลับมา
ก็เลยแปลกใจว่าทำไมอาจารย์ไปตอบอีเมลสื่อมวลชน
อันนี้ดรเอสงสัยได้สงสัยไป
เพราะทั้งชื่อนามสกุลแล้วก็อีเมลเนี่ยใช้นามสกุลเดียวกัน
ก็มีการบอกเล่าจากรุ่นสู่รุ่นรุ่นพี่ก็มาบอก
ซึ่งก็เชื่อโดยบริสุทธิ์ใจมาตลอด
ไม่มีเจตนาจะยกเรื่องนี้มาเพื่อหาเสียงนะครับ
ซึ่งเขาก็เชื่อนะครับมาโดยตลอดนะครับ
ทั้งนี้ถ้าใครติดตามจะรู้ว่าเขาเนี่ยพูดเรื่องนี้ในการบรรยายมา สี่ห้า ปีแล้ว
ไม่ใช่จะเพิ่งมาพูดไอตอนประกาศตัวจะลงผู้ว่ากทมในนามพรรคประชาธิปัตย์ครับ